สนับสนุน ผู้นำหรือสนับสนุนรัฐบาลที่มีความมั่นคงไม่ใช่ว่าสนับสนุนเข้าไปแล้วก็ทำงานไม่ได้
จะยึด ยึดถือเป็นสำคัญก็คือ ผู้ที่จะ ดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
จะต้องมีเสียงสนับสนุน เกินกึ่งหนึ่งของ จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
พรรคไม่ต้องการให้เกิดปัญหา รัฐบาลเสียงข้างน้อย

ขอให้ได้ผู้นำประเทศก่อน

มารยาทนะครับในทางการเมือง

ไม่นำประเทศไทยและประชาชนเข้าสู่ความขัดแย้ง
ซึ่งตรงกับความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ก่อนที่จะส่งเนี่ยทุกคนก็ผ่านกระบวนการคัดเลือกคัดสรรมาอย่างดี
นะครับ ทุกคนมีคะแนน มากพอสมควรเราถึงจะส่ง
ก็คาดหวังว่าเราจะได้ได้มากครับนะครับ
แต่ว่าจำนวนเท่าไหร่นั้นก็ อีก ร้อยสี่สิบแปดชั่วโมงก็ทราบแล้วนะครับ
เราก็ทำดีที่สุดแล้วล่ะครับ ปากท้องของพวกเขานะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความยากจน ต้องได้รับการแก้ไขเป็นเรื่องแรก
พรรคภูมิใจไทย ต้องถือว่า เราคาดการณ์
ความต้องการของพี่น้องประชาชนได้ถูกต้องครับ นี่จึงเป็นสาเหตุที่

หลักของพรรคภูมิใจไทย ซึ่งปรากฏบนแผ่นพับ
บน การประชาสัมพันธ์ของพรรคต้องเริ่มจากคำว่า
ลดอำนาจรัฐ เพื่อปากท้องพี่น้องประชาชน
ผมก็ขอให้ คำมั่นสัญญาว่าพรรคภูมิใจไทย
โดยผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยทั้ง สามร้อยห้าสิบ เขต
รวมไปถึง บรรดาผู้สมัครระบบบัญชีรายชื่อ
อีกหนึ่งร้อยห้าสิบท่าน ได้รับการปลูกฝัง
ได้รับการ ชี้แจงนะครับ
แล้วก็ให้ความความมั่นใจกับพรรคว่า
ทุกคนจะ ดำเนินการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งด้วยความสุจริต
และยึดถือหลักกฎหมาย
เป็นสำคัญที่สุด ลงพื้นที่เป็น

ชิด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับสำหรับผู้บริหารของพรรคภูมิใจไทย
ที่ได้เข้าไปพบ กับพี่น้องประชาชน แทบทุกภาคทั่วประเทศเนี่ย
ก็ได้รับความ ตอบสนองรับการตอบสนองจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี
แล้วก็ได้รับ ทราบถึงปัญหาต่างๆที่พี่น้องประชาชน ได้ นำมาแจ้งให้กับพวกเรา

เจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับ ผู้ที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆ
ผู้ที่ มีอำนาจไม่ว่าจะใช้ใช้อำนาจพิเศษ ซึ่งจริงๆไม่น่าใช้แล้วนะครับ
จะเลือกตั้งแล้วนะครับ ไม่ต้องมาคอยช่วยดูแลโดยใช้ อำนาจที่มาจากคสช.
ขอให้มันเป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย
ขอให้ใช้อำนาจที่หน้าที่ภารกิจที่ท่านมีอยู่ด้วยความยุติธรรม
วันนี้ถึงเวลาที่เราจะเลือกตั้งกันแล้ว
มีพรรคการเมือง หลายพรรค ที่พร้อมจะเข้าสู่ การแข่งขัน
และพร้อมที่จะ ยอมรับผลของการแข่งขัน
หากการแข่งขันนั้นเป็นไปเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ไม่มีการช่วยเหลือใดๆ